อากาศร้อนแบบนี้ไปล่องแพคลายร้อนกันที่จังหวัดนครพนมค่ะ
และไปพร้อมกับสาวสวยเก่งคุณบีค่ะ

เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยร้อนมาก

ร้อนจนแบบว่าอยากจะเอาอาบน้ำเลย

ถ้าคุณร้อนแบบนั้นเดี๋ยวพาไปคลายร้อนกันดีกว่า
คลายร้อนด้วยการล่องแพรที่จังหวัดนครพนมคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ย
เป็นกิจกรรมคลายร้อนที่ยอดฮิตเหลือเกินนะคะ

มีอะไรบริการบ้างไปดูกันค่ะ
นี่เห็นไหมวิวสวยมาก
น้ำใสมากตัดกับท้องฟ้าแล้วก็ต้นไม้สวยจริงนะคะ
นี่คือแหล่งน้ำธรรมชาติหนองหวายค่ะ
ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลฝั่งแดงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวคลายร้อนอยู่พลาดไม่ได้
ดูบรรยากาศแพร่แต่ละหลัง
เดี๋ยวโอ้โหนี่เต้นคลายร้อนเหรอ?
คลายร้อนได้ด้วยแล้วก็คลายเครียดได้ด้วยเหมือนกัน
ที่นี่นะคะนักท่องเที่ยวเขาก็จะอยู่บนแพร่เป็นหลังของใครของเขา
ถ้าหากว่าเต้นเหนื่อยและร้อนและกระโดดลงมาเล่นน้ำได้เลย
ใช่แล้วเขาก็มีเสื้อชูชีพให้บริการด้วยเพื่อความปลอดภัย
นี่เป็นของจำเป็นต้องใส่ต้องใส่ทุกคนเลยนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะ
ใครบอกหิวจังเลยไม่ต้องห่วงพ่อค้าแม่ค้าเขาคอยเสิร์ฟค่ะ
อาหารก็จะเป็นอาหารอีสานตามพื้นที่ แล้วเขาเสิร์ฟยังไง
วิธีเสิร์ฟแล้วคุณผู้ชมไม่ยากเขามาเสิร์ฟให้ถึงที่
อุ้ยลอยน้ำมาเลยไหม ลอยน้ำมาเลยไหม เราอะไรนะ พายเรือมา
เขาก็มีวิธีมาแบบปลอดภัยก็คงไม่ดำน้ำมาหรอก
ผมชอบกินในน้ำนะมันเย็นดี

แต่ถ้าคุณอยากจะไปร่องแพร่คุณชนะคุณต้องไปที่นี่นะคะ
แต่ว่าต้องย้ำเตือนกับทุกคนนะใครจะไปเที่ยวก็ดูแลเรื่องมาตรการความปลอดภัยกันด้วยนะคะ
ก็สวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือให้สะอาด

เพราะว่ามันก็ต้องปลอดภัยให้ได้ด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะแต่เห็นแบบนี้แล้วอยากไปมากเลย

หากิจกรรมที่จะคลายร้อนยังไงก็ได้แบบนี้นะคะ